ผู้ชายคนหนึ่งค่ะไปดื่มเหล้ามาเมามากเลยนะคะ
จากนั้นหูเพี้ยนไปได้ยินคนข้างบ้านเขาเป็นผัวเมียกันทะเลาะกันอยู่
ไปได้ยินว่าเขาเนี่ยด่าตัวเองลากปืนไปเลยค่ะ
เป็นปืนลูกซองเอาไปจากบ้านเนี่ยนะคะไปยิงเพื่อนบ้านที่เขากำลังทะเลาะกันอยู่เนี่ย
ตายเลยค่ะและหลังจากนั้นหลบหนีตอนนี้ตำรวจตามตัวอยู่นะคะ
ตำรวจภูทรบ้านหนองเอื้องอำเภอปะเหลียนจังหวัดตรัง
พร้อมชุดสืบสวนค่ะเดินทางไปที่บ้านพักหลังหนึ่งนะคะ
ในตำบลปะเหลียนนี่แหละเพราะว่าเมื่อวานนี้ค่ะ
มีเหตุยิงกันเกิดขึ้นและมีคนตายด้วยนะคะชื่อวนายเจษฎาควรวิไล
อายุยี่สิบเก้าปีจากการสอบสวนค่ะนางสุวดีสนละ
ภรรยาของผู้ตายเล่าว่าบ้านหลังนี้เป็นบ้านของนายจ้าง
เธอพักอยู่กับสามีเนี่ยจ้างเนี่ยจ้างให้มากรีดยาง
แล้วก็ให้อยู่บ้านหลังเนี้ยฟรีก่อนเกิดเหตุเธอเนี่ยทะเลาะกับสามี
รุนแรงเลยถึงขั้นที่สามีทุบทำลายข้าวของในในบ้าน
แล้วก็ด่าทอเสียงดังในเวลาต่อมาผู้ก่อเหตุมือยิง
ชื่อว่าในเตี้ยเนี่ยเป็นเพื่อนบ้านสนิทกันเลยนะ
บ้านอยู่ห่างกันไปสามร้อยเมตรเท่านั้นเองนะคะ
เดินผ่านหน้าบ้านช่วงที่ทะเลาะกันพอดีแล้วก็เห็นว่าน่าจะมีอาการเมาเหล้า
น่าจะเข้าใจผิดด้วยค่ะคิดว่าสามีตัวเองเนี่ยตะโกนด่า
หลังจากนั้นเห็นนายสุรินหรือนายเตี้ยไปหยิบอาวุธปืนลูกซอง
ลากมาจากบ้านเลยแล้วก็มาเรียกสามี
ออกมาเจอกันหน่อยซิเมื่อกี้พูดว่าอะไรด่าอืมเหรอ
ช่วงนี้ค่ะสามีพยายามบอกให้นายสุรินเข้าใจ
ภรรยาก็ช่วยด้วยแต่คุยกันไม่รู้เรื่องสุดท้ายค่ะ
โป้งนายสุรินชักปืนยิงใส่สามีล้มลงเสียชีวิตตรงนั้นเลย
แล้วก็หลบหนีไปเลยนะคะนอกจากนี้ค่ะช่วงที่ก่อนจะหลบหนี
นายสุรินหัวเราะใส่ผู้ตายด้วย เบื้องต้นตำรวจเตรียมอนุมัติออกหมายจับแล้ว
เนี่ยนะคะสารเต็มอนุมัติออกหมายจับแล้วนะคะ
สำหรับมือปืนรายนี้ค่ะ